รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

เมื่อไถ้เมื่อกี๊

สามอะ หนูก็ บางทีหนูนอนไม่กี่ชั่วโมงหนูก็ทำงานแล้วอะ โอ้ โห

ขี่มอเตอร์ไซค์มันง่วงตามันลายอะตื่นเต้นมากเริ่มเหงื่อออก
หมุนติ้วติ้วติ้วเป็นความดัน

เคยวัดไหมครับว่าตัวบนประมาณเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบค่ะพี่หนุ่ม ล้มมาแล้วพี่ขามอไซค์ โอ้ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue
รสชาติดีมีประโยชน์สตาร์อินฟินิตี้คุณภาพเต็มเต็ม
ขวด สวัสดีค่ะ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
ที่เป็นขวัญใจของนักสู้ชีวิตทั่วประเทศนะครับ
เราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

วันนี้ก็อยู่ในเดือนเมษายน

นี่เป็นประเพณีอันดีงามของประเทศไทย
ก็เชี่ยวกันให้เต็มที่
แล้วก็ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุกันด้วย
เป็นเดือนที่เรียกได้ว่า
ว่าเสน่ห์ของผู้หญิงทุกคนเนี่ยยังมีอยู่หรือเปล่า
บางคนนี้อาจจะโดนป้ายแป้ง
บางคนอาจจะแบบว่าเปียกเยอะหน่อย
ปีที่แล้วมีเวลาตัวแห้งไหม

ขนาดไปเข้าสารนี่ยังไม่เปียกเลยค่ะหนูนี่แห้งมาก

ไม่ซื้อไม่ซื้อ นึกว่ามาขายแป้ง นึกว่ามาขายแป้ง

สุดท้ายซื้อลูกชิ้นกินไม้หนึ่งแล้วก็กลับบ้าน
ตอนนี้ค่ะเราก็ยังอยู่กับคนเดิมนะคะ
ผู้หญิงที่มีหัวใจแกร่งที่สุดในโลกเลยค่ะ
ต่อสู้เพื่อครอบครัวของเธอ
เพื่อลูกของเธอเพื่อหลานของเธอค่ะ

สองชีวิตในบ้านครับ

พี่โอสวัสดีค่ะ
น้องแอลสวัสดีค่ะน้องแอลสวัสดีครับ

ตอนนี้มีพี่บุ๋มบิ๋มนะคะ

ปกติน้องวันใหม่ก็ติดพี่โอมากแต่

แล้วไม่ร้องมาตอนแรกเราคิดว่าจะร้อง

คราวที่แล้วนะครับเราจบลงไปที่เพลงที่สี่

หมื่นบาทแล้วก็คุณโอก็ทำได้
โดยที่ตัวช่วยหมดไปตั้งแต่เพลงที่สาม

เห็นซุดนั่งซุดลงซุดนั่งซุดลง

เป็นความดัน ความดันกับเบาหวาน

เคยวัดไหมครับว่าตัวบน
ประมาณเท่าไหร่ ร้อยเจ็ดสิบค่ะพี่หนุ่ม

สูง๑๖๐ขึ้นไป

ปีแล้วค่ะ สามปีแต่ก่อนหน้า

สมมุติเลิกงานเนี่ยงานแมสเซเจอร์เนี่ย

ทุกอย่างเห็นบอกเขามีลิกงลิเกไปจัดเก้าองเก้าอี้ปิดวิก
เขาเลิกทีนึงตีสองตีสามอะห นูก็ บางทีหนูนอนไม่กี่ชั่วโมงหนูไปทำงานแล้วอะพี่เป๊กหนูก็ไม่ไหว โอ้โ ฮ
สองตีสามกว่าจะเสร็จกลับบ้าน ขี่มอเตอร์ไซค์มันง่วงตามันลายอะ ควงเลยนะ
ติดติดกันติดติดกันจนสะสมจนเกิดเป็นอาการความดันสูงมาก ต้องบอกว่ามาก มาก
ทีนี้นอกจากความดันแล้วเบาหวานเพิ่งมาค่ะ
แต่ก่อนคุณโอนี่น้ำหนักมากกว่านี้ ลดไป เจ็ดแปด กิโลเพราะว่า กินไม่ลง ใช่ค่ะ
มันผอืดผอมมันแบบพอกินแล้วมันก็อ้วกออกมาค่ะพี่หนุ่มแล้วมันทำให้เราเหมือนแบบเวียนหัวตลอดเลย

มันมันทั้งความดันแล้วก็เราเราเครียดด้วยเขาพยายามให้เครียดมันห้ามไม่ได้อะพี่เป๊ก
บางทีมันมานิดนึงเราก็คิดแล้วอะนู่นนี่มา
พร้อมที่จะเครียดทันทีพร้อมที่จะรับมันก็เลยทำให้น้ำหนักเราลดไป
กลายเป็นผลดีไป ลดไปเจ็ดแปดกิโล
ค่ะ
ลครับ ตอนนี้แม่ทำได้ละหกหมื่นแอลรู้สึกยังไงบ้างลูก ครับ

ได้เรียนหนังสือแน่ตามที่ตั้งใจไว้
หมื่นเนี่ยที่จะเจียดไปให้น้องแอลเขาเรียนเนี่ยได้ถึงไหนฮะ
ส่วนเขาจะช่วยด้วยแต่เราก็ต้องต้องจ่ายเองด้วยส่วนหนึ่ง

ถ้าจะเรียนเรียนช่างเรียนก็ต้องมีอุปกรณ์นะ
หนูไปติดต่อมาแล้วแต่ว่าเขามันแพงไงคะพี่
มันเป็นของมอไซค์โดยตรงค่ะพี่หนุ่ม

เขาก็บอกว่ามันหมื่นหนึ่งพัน

เรียนกศนภาควิชาปกติไปอันหนึ่ง

อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะคะ เขาตั้งใจไว้อย่างเงี้ย ตั้งใจไว้เขาตั้งใจไว้อย่างเงี้ย บริหารจัดการเงินดี ตั้งใจไว้แบบนี้อ๋อนี่คือแผนที่วางไว้อยู่แล้ว
ใครเป็นคนคิดแม่เป็นคนคิดหรือแอลเป็นคนคิด นี่คือความคิดของแอล ทำไม คิดเองฮะ
ถึงคิดอะไรพวกนี้ได้อะ ชอบค่ะ คิดง่าย
ถ้าแบบได้อีกสักสองหมื่น เป็นแปด เอาไปเนี่ยเรียน ถ้าแปดหมื่นแล้วก็
ต้องห่วงประเทศไทยเรามอไซค์เป็น

ถ้าสมมุติเปิดมารู้จักร้องได้

หมื่นรออยู่ข้างหน้าพี่โอนะคะ

เรามาเริ่มการแข่งขันกันในวันนี้นะครับ

เอาตามที่เข้าใจนะครับเอาตามที่เราทำได้และไม่กดดันตัวเราเองนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท
คุณโอครับ จะสู้หรือจะหยุด
ตอนนี้อาศัยอยู่กับภรรยาพิการขาด้วน ผมนั่งปอกเปลือกมะขามอยู่ดี ผมก็รู้สึกว่ามีอาการชาทางด้านซีกซ้าย
กลัวลุงยะจะตายค่ะ ถ้าเป็นไปได้ให้เป็นป้ามากกว่าค่ะ เพราะว่ารักเขาค่ะ